โพสต์ถึงคณะก้าวเอ่อโพสต์ถึงพรรคก้าวไกลนะ
บอกโอ้โหสัญญามันชัดเจนขนาดนี้แล้ว

ทำไมพระเก้าไกลยังไม่ประกาศจุดยืนเป็นฝ่ายค้าน

ไม่มีวันได้ใบอนุญาตจัดตั้งรัฐบาล
อันนี้ที่คุณปียบุตรโพสต์ข้อความร่ายยาวเลย
แล้วคุณปิยบุตรก็บอกต่อว่าเสียงซุบซิบ
ข้อความในการเจรจาในที่ลับ
เป็นประจักษ์พยานอย่างชัดแจ้ง
ภูมิใจไทยพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติประชาธิปัตย
ชาติไทยพัฒนาและพรรคอื่นๆชัดเจนอยู่แล้วว่า
ไม่มีก้าวไกลเมื่อเป็นเช่นนี้ทำไมพรรคก้าวไกล
จึงไม่แถลงแสดงจุดยืนเสียทีว่าบัตรนี้
ก้าวไกลต้องเป็นฝ่ายค้านและจะทำหน้าที่ค้านอย่างดีที่สุด
ไม่ต้องรับคำร้องขอไม่ต้องรับคำเจรจา
ไม่ต้องหวังว่าจะมีแสงริบหรี่รำไรให้ได้กลับมาร่วมรัฐบาลอีก
ไม่ต้องเล่นเกมชักเกยอร์ชิงไหวชิงพริบกับพรรคอื่นๆ
ปล่อยให้พวกเขาแย่งเศษเนื้อแย่งชามข้าวกันต่อไป
ขีดเส้นแบ่งชัดเจนระหว่างเก่าใหม่อดีตอนาคต
หนทางนี้พรรคก้าวไกลอาจไม่เหลือใครแต่อย่างน้อยที่สุด
จะยังมีประชาชนผู้เป็นดุดดั่งผนังทองแดงกำแพงเหล็ก
การเล่นบทเหยื่อผู้ถูกกระทำกระตุ้นให้ประชาชนเห็นใจและเข้าใจในบางช่วงตอน
แต่เมื่อเวลาผ่านไปคนจะเริ่มเบื่อรำคาญ
ปล่อยพวกอดีตสู้ในเกมแบบพวกเขาไป
แล้ววันหนึ่งพวกเขาจะถูกกวาดหมดจนตกกระดาน
พวกเราคือพวกอนาคตต้องเคียงข้างหรือนำมวลชนไปในเกมใหม่
เป็นผู้นำของพลังแบบใหม่ในสังคมไทย
วันนี้ยังแพ้แต่วันหน้าจะชนะ
นี่คือโพสต์ของคุณปิยบุตรแสงกนกกุลเลขาคณะก้าวหน้าครับ